ช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันนะครับ
จะพาไปดูควันหลงหลังการลงพื้นที่รับสมัครสมาชิกพักของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แก่นำพักเพื่อไทยเมื่อวานนี้นะครับ
ปรากฏว่าทุกสายตาต่างจ้องมองไปที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ที่เป็นสาวน้อยวัยน่ารักที่ไปช่วยคุณแม่หาเสียงลูกสาวของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นั่นเองนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เรียกเสียงฮือฮาและสร้างเรตติ้งให้กับพรรคเพื่อไทยได้ในชั่วข้ามคืนสำหรับน้องจิน
ปัญญาเลิศ บุตรสาวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
หลังปรากฏตัวร่วมเฟรมกับคุณแม่ในการลงพื้นที่พบประชาชนและหาสมาชิกพัก
ห้างแพลตินัมย่านประตูน้ำเมื่อวานนี้
ทำเอาคอการเมืองทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เทใจพร้อมคอมเมนต์หนักมาก
เลือกตั้งพักเพื่อไทยเพราะหัวใจเพื่อเธอ
ก็บอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้บัตรลงคะแนนคงเสียเพราะจะเขียนรูปหัวใจแทนการกากบาท
เรียกว่าแย่งซีนคุณแม่ไปเต็มๆ เพราะชาวโซเชียล โดยเฉพาะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่
แชร์ภาพของน้องจินนี่กับคุณแม่จนแพร่สะพัดไปทั่วโซเชียล
พร้อมด้วยแฮชแท็กพักเพื่อเธอ
สำหรับน้องจินนี่ยศสุดาลีลาปัญญาเลิศอายุ สิบเก้า ปี
เป็นน้องสาวคนสุดท้องของครอบครัวลีลาปัญญาเลิศ
ปัจจุบันกำลังศึกษาปีที่๒
คณะพานิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ซึ่งน้องจินนี่เคยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีว่า
เป็นคนชอบดูข่าวชอบเรื่องการเมืองอยู่แล้ว
แต่อนาคตจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอให้เธอเลือก
ท่ามกลางกระแสชื่นชมก็มีกระแสที่เห็นต่าง
ชาวเน็ตบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแต่งตัวของน้องจินนี่

เรื่องนี้คุณแม่สุดารัฐบอกว่า
เป็นเรื่องปกติของสังคมที่จะวิพากษ์วิจารณ์
เพราะมุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับการแต่งตัวของลูกสาว
ส่วนจินนี่ล่าสุดขอเก็บตัว
เพราะยังปรับตัวกับกระแสด่งดังชั่วข้ามคืนไม่ได้
กระแสที่เกิดขึ้นทำให้มีเพจเปิดตัวขึ้นมาใหม่
นักการเมืองน่ารักบอกต่อด้วย
ที่ได้โอกาสแชร์ภาพของน้องจินนี่ในอริยบทต่าง

มีสมาชิกกดถูกใจเพจกว่า ห้าพัน คน
นอกจากนี้ชาวโซเชียล
ยังนำรูปภาพของนักการเมืองยังบรัด
ของพักและกลุ่มการเมืองต่างมาเปรียบเทียบอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน